วันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
จะพาท่านผู้ชมไปดูคดีที่ต้องบอกว่า

ในการเกิดคดีฆาตกรรมนะครับ

หลังมีแรงงานไทยขโมยเครื่องเพชร

ไฟซาวบินฟาฮัทบินอับดุลอาซิส

ลักลอบนำเข้าประเทศไทยพลตำรวจโทชะลอเกิดเทศ
ผู้บัญชาการประจำกรมตำรวจในขณะนั้นเป็นหัวหน้าชุดติดตามจับกุมคนร้าย
ก่อนแกะรอยหาเบาะแส กระทั่ง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
พร้อมยึดเพชรของกลางได้จำนวนหนึ่งเนื่องจากบางส่วนจำหน่ายไปแล้ว
เกรียงไกรสารภาพ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ได้ไปทำงานที่สาอุดีอาราเบียโดยช่วงเดือนสิงหาคม
เข้าไปทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาด
ภายในพระราชวังของเจ้าชายไฟซาว

จึงเห็นช่องทางการขโมยเครื่องประดับ
เพราะเครื่องเพชรเหล่านั้นมีจำนวนมาก
และถูกวางอย่างไม่เป็นที่เป็นทาง
โดยเขาได้ขโมยเครื่องเพชรถึง เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
รวมถึงบลูไดมอนด์มูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านบาท

เอาออกจากตู้เชฟแล้วไปไว้ไปไว้บ้านอีกหลังหนึ่ง

แล้วก็ทยอยออกจากบ้านหลังนั้น

เมื่อได้เครื่องเพชรเพียงพอที่ต้องการ
เกรียงไกรส่งเครื่องเพชรกลับประเทศไทย
ทางบริการขนส่งพัสดุทางอากาศ
โดยปะปนกับเสื้อผ้าเครื่องใช้ส่วนตัว
จากนั้นเขารีบเดินทางกลับประเทศทันที
ทั้งที่เขาเหลือเวลาทำงานอีกสองเดือน

และนำบางส่วนกระจายออกขายตามแหล่งต่าง

นำไปขายให้กับสันติศรีธนขัน
เสียเจ้าของร้านเพชรย่านเจริญกรุง
เจ้าหน้าที่ได้ส่งคืนเครื่องเพชรทั้งหมดที่ยึดได้
ให้กับทางการซาอุดีอาราเบีย

สารพิพากษาจำคุกห้าปี
จำเลยรับสารภาพลดโทษเหลือสามปีหกเดือน

ถ้าตำรวจจับผมบางครั้งก็
มีพวกตำรวจไล่
ไล่ล่าผมจะยิงให้ตายแล้ว
เอาศพไปที่ซาอุอะไรที่รู้มานะ

เพราะว่า พอผมตายแล้วนี่มัน

พอผมพ้นโทษมานี่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเลย

ตัวผมทำผมก็ยอมรับว่าผิด
ผมติดคุกก็ติดจบออกมาแล้ว
ผมไม่ได้สู้คดีและผมก็ไม่ได้ปฏิเสธ
เมื่อพ้นโทษเขากลับมาทำสวนอยู่พักหนึ่ง
ก่อนบวชเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพัน
โดยตั้งใจว่าจะบวชตลอดชีวิต
เพื่อชำระล้างจิตใจจากการทำผิด
ก่อนตัดสินใจศึกเมื่อต้นปี สองพัน

เรื่องราวของเพชรซาอุเหมือนจะจบลง
แต่ในความจริงแล้วกำลังเริ่มต้น
เป็นชนวนเหตุไปสู่การฆาตกรรม
หรือว่านี่จะเป็นอาถรรพ์เพชรสาอุ
ติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังตอนหน้า